มาดูต่อกันบ้างที่เป๊กเปรมมณัฐนะคะศึกมาปุ๊บเรื่องราวดราม่าก็มาปั๊บเลยนะคะ
วันก่อนเนี่ยดราม่ากันไปเรื่องของร้านอาหารที่จังหวัดเชียงใหม่
ของเขามาคราวนี้เป็นเรื่องดราม่าผมสีชมพูออกจะแดงแปรดของเขา
มีคนวิจารณ์กันเยอะเหมือนกันนะคะหลังจากที่ไปออกงานฟุตบอลของช่องเขาแหละ
ก็เลยโดนกระแสกระแนะกระแหน่ในโลกโซเชียลบอกว่าเป๊กอะไรอะ
ศึกแท้เลยนะทำไมทำสีผมแบบนี้ทำตัวแผลงแบบนี้
แต่ดิฉันก็งงใจว่าทำไมต้องว่าเขาขนาดนี้
บอกว่าไม่ซีเรียสค่ะเพราะรู้ตัวดีว่าทำอะไรอยู่
เรื่องของแฟชั่นของตัวเองเนี่ยก็ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของการถือศีลทำบุญซะหน่อยค่ะ
เราก็แค่อยากลองแล้วก็อยากรู้ว่าเราทำอะไรทำได้ไม่ได้คือเราก็เกรงใจคนอื่นมาทั้งชีวิตอะไรอย่างนี้
ก็เลยอยากลองทำอะไรบ้างในช่วงเทศกาลตรงนั้นเท่านั้นเอง
แล้วก็ถามว่าถ้าหลังจากบวชมาแล้วรู้สึกว่าทำไมทำผมชมพูผมว่าไอ้เนี่ยมันเป็นเรื่องของข้างนอก
แต่ข้างในข้างนอกข้างในไม่เหมือนกันแล้วเราก็คือเป็นคนแฟชั่นคนหนึ่งอะไรอย่างนี้
ทั้งคุยกับโทนี่ทั้งคุยอะไรก็เอากระทำเถอะพอเสร็จแล้วถ้ามันไม่ได้ติดงานอะไรหรือถ้าไม่ติดละครอะไรเราก็ทำได้
แล้วก็ปรับมาตามที่เราอยากจะปรับอะไรอย่างนี้
ก็ทำอยู่บนหัวตัวเองบางทีบางคอมเมนต์ก็มีอย่างนี้เหมือนกันนะ
อาจจะไปโดนหัวคนอื่น ไหล่ของคนอื่นหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ
แต่ว่าเป๊กเปรมบอกแล้วว่าอันนั้นเป็นเรื่องภายนอกแต่ว่าเรื่องภายในของเขาก็สงบสงบจิตสงบใจกันไปตามเรื่อง จิตใจเนี่ยมันอยู่ที่ภายใน
ได้อยู่ที่ภาพลักษณ์ภายนอกนะคุณ แอบเห็นหน้าจอเมื่อกี้คุณผู้ชมทักไลน์มานะอย่างเจ๊แก้วทักไลน์มาทักทายเราสองคน
สวัสดีทุกคนด้วยนะคะส่วนเรื่องการแต่งงานของเป๊กเปรมกันบ้างแต่งก็ผ่านไปแล้วบวชเรียนก็บวชไปแล้ว
ยังเดี๋ยวไปฟังคำตอบกับเป๊กกันอีกครั้งค่ะ
บวชเสร็จแล้วก็มีลูกได้เลยค่ะตอนนี้

เคลียร์งานให้ได้ก่อนสองอาทิตย์ที่ว่าน่ะ

ก็ไม่รู้ว่าจะไปปั๊มที่เชียงใหม่หรือว่าปั๊มที่กรุงเทพนะ
เพราะช่วงนี้เขาขยันเมคมันนี่นะเดินทางไปกับเชียงใหม่เนี่ยเป็นว่าเล่นเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ